ถ้าเกิดอยู่บ้านก็ดูดีก่อนจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
ชะโงกดูที่ชักโครกหน่อยได้ไหม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเอ๋แบบนี้

มาทักทายอะไรตรงนี้

โอ้โหไม่เป่าปีก็พยายามโผล่ขึ้นมาอยู่ค่ะ

เจ้างูตัวนี้มันจะเปลี่ยนสีเรื่องอะ
เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเหลือง
ส่วนใหญ่ที่โผล่มาตรงชักโครกเนี่ย
มันจะมาตามท่อระบายน้ำใช่ไหม

หรือว่าฝาท่อซ่วมที่มันปิดไม่สนิท

งูมันก็จะเลื้อยเข้ามาตามท่อเนาะ

ถ้าเจองูแบบนี้เอายังไงดี

ตามกู้ภัยมาด่วนเลย
ถ้าเจองูแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ
นี่ยังแบบมีความพยายามในการถ่ายวีดีโออยู่นะ

แต่ไม่แน่อันนี้จะเป็นคลิปจากเจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่า

แต่ก็ระวังแล้วกันในช่วงนี้หน้าฝน
จริงเราเห็นข่าวเรื่องงูโผล่ขึ้นมาที่ชักโครกเนี่ยเยอะ จริง
จริงก็เข้าใจว่าทำไมงูถึงอยากโผล่มาเนอะ
คุณอยากอยู่ไหมล่ะในนั้นน่ะ

ก็ต้องโผล่มารับออกซิเจน คุณก็เข้าใจมันใช่ไหม
วินาทีแรกที่โผล่มาขึ้นมาคือ

ข้างนอกมันมันหายใจได้เต็มปอดดีเนอะ

สามแปด นะคะระวังกันด้วยมา